คุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแปลกเหมือนกัน
แต่งตัวสวยแบบนี้ไม่ได้รำบนพื้นราบสบายนะคะ
เพราะรำริมตลิ่งเท้าเนี่ยต้องจิกพื้นสุดไปเลย

นี่มันเป็นที่มาของคำว่า

แล้วคือเขาไปบนตรงไหนยังไง

งั้นเล่าให้ฟังอย่างนี้ตามคลิปติ๊กต๊อกของคุณจันเพลเลยนะคะ
เขาบอกว่าที่ต้องรำเอียงแบบนี้เนี่ยนะคะ
เพราะว่าเขาเนี่ยได้ไปขอขอโชคขอลาบเอาไว้

ก็เลยต้องจ้างคณะนางรำมาแก้บน
ทีนี้สถานที่ก็คือริมตลิ่งอะค่ะ
มันค่อนข้างชันเนอะมันเหมือนลักษณะเหมือนเนินเขาว่าได้เลย
แล้วตรงพื้นอะคุณมันไม่ใช่พื้นดินนิ่มนะ
มันมีหนามมีตอมีอะไรอีกมากมาย

แต่นางรำแต่ละคนคุณดูเท้าเขาอะ
เขาต้องจิกพื้นเอาไว้เพื่อไม่ให้ถลายออกไป
คือต้องต้องเกร็งสุดอะตั้งแต่นิ้ว
นิ้วที่ต้องกรีดกรายนิ้วเท้าก็ต้องจิกพื้นเอาไว้แบบนี้
มันไม่ง่ายนะการที่จะ balance ตัวให้ได้ในพื้นที่ที่มันเอียงลาด
มันไม่ใช่พื้นที่เอียงอย่างเดียวคุณ
พอตรงนั้นมันเป็นริมตลิ่งเนี่ยมันมีน้ำมันมีความแฉะแล้วพื้นมันยั่ว
เพราะ ฉะนั้นเนี่ยคนที่เขาเวลาแบบว่ารำหรืออะไร อย่างเงี้ยเท้ามันลื่น คุณ เข้าใจไหม เออ เวลาเนี่ยยกยกขาเนี่ยมันต้องใช้ balance ของร่างกาย เพราะ ฉะนั้นพอ้ พื้นมันแฉะมันยวบ มันลื่นเนี่ย ลื่น เออเออน้องใบตอง เขา จะเรียกว่าอะไรนะยกย่อยกย่ออย่างนี้ ใช่ไหม เออ โอ ค่ะ เออ เออ
มันจะทรงตัวไม่อยู่ อันนั้นก็เป็นความยากลำบาก
อีกหนึ่งอุปสรรคความท้าทายคือหนาม
คุณสังเกตพื้นดินดิมันเหมือนเป็นแบบหนามเป็นย่า
แล้วเขาก็จะคือไม่สามารถเหยียบเต็มเท้าได้

มันจะเจ็บมันจะแทงเท้าด้วยแล้วพื้นมันยวบด้วย
คุณเห็นไหม แบบนี้ต้องงอนิ้วนะก็เลยต้องนับถือสปิริตของเรา
คณะนางรำคณะนี้จริงเนี่ยค่ะมารำแก้บนนะคะของมหาวิทยาลัยราชพัฒน์เชียงใหม่
เป็นนักศึกษาเนอะสุดยอดจริงเอาชื่นชมในสปีริตความสามารถ
แล้วแต่นั้นชื่นชอบคณะไหนแต่ผมก็มีอยู่คณะหนึ่งที่แนะนำเหมือนกันนะ

ใบตองบันเทิงศิลป์คุณรับจ้าง แก้บงแก้บนไหม
รับจ้างรำแก้บนแต่ไม่มีใครจ้างเลย
ตอนนี้ตัวเองบนไว้ยังไม่มีโอกาสได้แก้
ไม่ใช่ว่าไม่มีเวลาไปนะไม่ถูก

คณะใบตองบันเทิงศิลป์ ยังไม่ค่อยบันเทิงเท่าไหร่